ท่านผู้ชมครับมีรถกระบะตู้ทึบคันหนึ่งนะฮะ
ไล่ยิงรถชาวบ้านเข้าไปทั่วค่ะนะมีสามคันนะครับ
บนถนนสายเอเชียช่วงจังหวัดพระนครศรียุธยาเนี่ย
ที่เขาเจอโชคดีไม่ถึงกับเจ็บกับตายนะ
แต่มันเป็นอันตรายมากมีคนนึงเนี่ย
ส่งคลิปมาให้เราดูเราไปไล่ตรวจสอบเนี่ย
มีสามคันนะครับอ่าค่อยค่อยดูคลิปกันไปนะครับ
เดี๋ยวดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะ

ตอนนี้ก็เปลี่ยนแบบนี้แหละ
ตอนนี้ก็เปลี่ยนแบบนี้แหละ

เพื่อใจเอาไว้ก่อน
เอ้า
ระวัง

ตอนนี้ก็เปลี่ยนแบบนี้แหละ

ระวังนะ ป๊า
ปืนมายิง นั่งมอ อะไรนะ

คือเพราะอะไรอะพี่เก๊
สามสี่ แล้วเนี่ยแล้วพอมีเรื่องกันอะ เหนื่อยอะ มองมา นี่ครับ
นี่สองคันสองคลิป นะที่เขา ค่ะ
ส่งมาให้เราดูด้วยบอกว่าโอ้โหเนี่ยกระ
บะตู้ทึบคันนี้ เขา
ก็ไม่ได้ไปปาดไปแซงมีเรื่องอะไร

ถูกยิงใส่ อีกคลิป
หนึ่งก็คือถูกปาดแซง
เข้าไปเขาก็ต้องแซงหนี แล้ว
ก็ถูกไล่ยิงเนี่ย
ถนนสายเอเชีย ช่วงพระน
ครศรีอยุธยา โอ้โห
กลางวันแสก นี่ครับทุกผู้ชมครับสองคลิปนี้นะครับ ใช่
มีผู้เสียหายนะอีกหนึ่งราย
นะครับที่เขาบอกเรามาว่าเขา
ก็โดนเหมือนกันกระบะคันนี้ชักปืน
ข่มขู่แต่ว่าต่างวันนะต่างเวลา
กัน ไล่เรียงกันอ่า

ของนางสาวกัญจนิชานวลคลา

ดังแบบอื้อหือ
เจนเป็นระยะห้านัด
ติดต่อกัน เหตุการณ์

โดนคนในรถนะฮะ นี่ฮะช่วง ค่ะ
พานกลับรถแบบนี้นะครับ คลิป
ที่สองเกิดขึ้น

ขับฮอนด้าแจ๊สโดนไล่ยิง

โชคดีกระสุนไม่โดนเหมือนกัน

ขับรถบนถนนสายเอเชียมุ่งหน้า
เข้าจังหวัดพระนครศรียุธยา
แต่ว่าคันนี้เขาไปปาดกับกระบะคันนี้จนถูกไล่ยิงนะครับ มีการปาดกันก่อนนะครับ
มีผู้เสียหายอีกหนึ่งรายครับเขาบอกว่าเขาโดนเหมือนกันนายสรรนามนาฏ
โดนกระบะคันนี้ชักปืนขู่ เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบแปดกรกฎาคมนะฮะ
สรุปมีสามคันนะครับทุกผู้ชมครับถนนสายเอเชียที่กระบะตู้ทึบคันนี้ไล่ยิงเขา
คันที่หนึ่งนี่เจ็ดกรกฎาคมนายสิคเรศฮอนด้าแจ๊สกระสุนไม่โดนโชคดีมาก
คันที่สอง ยี่สิบแปด กรกฎาคมนายสรร คันนี้โดนชักปืนขู่นะฮะไม่โดนยิง
โชคดีไม่เข้ามาถึงคนในรถนะฮะทั้งสามคันนี้ไปแจ้งความไว้ที่สพพระนครศรียุธยาหมดแล้วนะครับ
นางสาวกัญจนิชานะฮะบอกว่าตอนเกิดเหตุตกใจมาก
เสียดายที่รถไม่มีกล้องหลังจะได้จับภาพรถคนร้ายได้

ขอยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครมาก่อน
ถ้าคลิปคลิปนี้เนี่ยจะเห็นตอนสะพานกลับรถนะอ่า
สะพานกลับรถเธอถูกไล่ยิงนะครับ
กระบะตู้ทึบคันหน้าเนี่ยไม่ใช่ค่ะคือเสียงเนี่ยมาจากข้างหลังนะ
ถูกไล่ยิงเธอบอกว่าเสียดายที่รถไม่มีกล้องหลัง
ไม่งั้นจะจับภาพรถคนร้ายได้ เธอบอกว่าเช้าเมื่อวานนี้เดินทางไปทำงาน
เลนซ้ายสุดสังเกตเห็นรถกระบะสีขาวต่อตู้ทึบสีเงิน
แบบรถส่งของขับตามมาแล้วมีเสียงปืนดังไล่หลังมาด้วย
ติดต่อกันห้านัด กระสุนเนี่ยโดนสปอยเลอร์หลังรถด้วย
ด้วยความตกใจก็พยายามเปิดไฟขอทาง ก่อนที่รถผู้ก่อเหตุจะขับแซง
ไปทางขวาตอนนั้นตัวเองเห็นหน้าคนก่อเหตุชัดเจน
เห็นปลายกระบอกปืนที่ยังมีควันออกมาด้วย
เห็นสีหน้าของคนก่อเหตุลักษณะยิ้มอย่างสะใจมาด้วย
วันนั้นเหตุการณ์ทุกอย่างปกติมากขับรถมาทำงานปกติค่ะ
ก็คือแต่ว่าไม่ทราบว่าเขามาต่อท้ายเราตอนไหน
รู้ตัวอีกทีก็คือโดนโดนยิงแล้วอะค่ะ
ลักษณะรถลักษณะหน้าตาของคนร้ายเนี่ย
เราไม่มีความเกี่ยวข้องกันในชีวิตประจำวันกันอยู่แล้วค่ะ

ก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นคึกขนองอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่า หน้าของคนร้ายที่เห็นเนี่ยคือเขายิงเสร็จอะค่ะ
เขายิ้มเหมือนเขาสะใจที่เขายิงยิงโดนรถเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
คันของน้อง กัญจนิชาเนี่ย
บังเอิญคันที่วิ่งอยู่ข้างหน้าน้องเขาก็เป็นกระบะตู้ทึบ
แต่ไม่ใช่นะฮะคันข้างหลังนะครับที่ก่อเหตุ
ซึ่งคาดว่าจะเป็นคันเดียวกับ อีกคลิปหนึ่งที่เขาโดนกระบะเนี่ย
ชักปืนขู่แล้วก็ไล่ยิงบนถนนสายเอเชียก็อีกคันหนึ่งนะครับ
นายสลันเนี่ยบอกว่าโดนชักปืนขู่นะครับ
สาเหตุคือมองหน้ากันในหมู่บ้านซึ่งจำได้แม่นว่า
คนร้ายขับกระบะตู้ทึบแบบรถส่งของยังดีที่คนร้ายไม่ถึงขั้นยิงออกมา
คือขับแซงกัน มีการขับแซงกันแต่เขาบอกว่าก็ไม่น่าทำกันขนาดนี้
ถ้าวันนั้นไม่บอกให้ภรรยากับลูกหมอบลงเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อยู่ผมปาดเข้ามา แล้วมันใกล้ถึงทางทางแยกร่วมที่ผมจะต้องออกมาเพราะมันเป็นคู่ขนานที่ห้างบิ๊กซีอยู่ แล้วก็อาจจะด้วยอารมณ์ส่วนหนึ่งคืออะจะรีบปาดนะเหมือนจะเอาคืนด้วยแหละ
เราก็จะมองกระจกหลังเพื่อสังเกตว่าคันหลังมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้าง พอมองปุ๊บก็เห็นเขายื่นมือออกจากกระจกมาแล้วก็ได้ยินเสียงปั้ง
จับได้แล้วนะฮะคนร้ายที่ไปยิงเขานะครับ
นายพงศักดิ์ดาวใหญ่นะคนที่ขับรถกระบะมิซูบิชิ
หมายเลขทะเบียนบใบไม้วแหวนสามสี่เก้าเก้าพระนครศรีอยุธยา
ตู้ทึบด้านหลังตามที่ปรากฏในคลิปเลย
ทางผู้เสียหายเข้ามานี่คนร้ายเนี่ยนะฮะเสื้อแดงนั่งอยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับที่เห็นนั่งอยู่เนี่ย
นี่คือตำรวจกับทางน้องที่ขับรถยนต์แล้วก็ถูกไล่ยิงนะฮะ
ซึ่งตำรวจก็ไปจับได้ที่ห้องเช่าในหมู่บ้านการเคหาแห่งชาตินะครับ
พร้อมกับปืนของกลางด้วยนะครับมีกระสุนด้วย
ผู้ต้องหายังปฏิเสธอยู่นะครับผู้ต้องหายังปฏิเสธอยู่นะฮะ
ภาพเสื้อสีแดงเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับท่านจะเห็นอยู่แวบนึงนะ
ซึ่งทางผู้เสียหายเดินทางมาดูตัวคนร้ายด้วยนะครับแล้วบอกว่าจับได้
จำหน้าได้นี่คนนี้นะฮะเสื้อสีแดงนี่นั่งอยู่นี่
ซึ่งทางผู้เสียหายบอกว่าก็สบายใจขึ้น ที่คนก่อเหตุเนี่ยถูกจับกลุ่มแล้วนี่ฮะ
แต่เขายังปฏิเสธอยู่นะ ก็ต้องสืบสวนกันต่อไปนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องดำเนินคดีต่อไปตอนนี้แจ้งข้อหาไว้นะครับคือทางตำรวจเนี่ย
ทางผู้เสียหายเขาบอกว่าอยากให้แจ้งข้อหานัก อืม
จะได้ไม่ไปก่อเหตุกับใครอีกแล้วท่านดูฮะ ที่ยึดได้จากห้องเช่า
ปืนกระสุนเต็มเลยอะ แล้วกระบะตู้ทึบ ค่ะ อ่า
ที่เห็นในคลิปของกล้องหน้ารถคันหนึ่งเลยนะครับแต่เขายังปฏิเสธอยู่
นะคะอืมก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบพยานหลักฐานนะคะนี่ค่ะ
อันนี้คือคันที่โชว์ปืนขู่เขาใช่ก็เทียบปืนได้ใช่ไหม
ปืนอะไรพวกนี้ก็เห็นชัดแล้วว่าใช่หรือเปล่าค่ะลักษณะมือปืนรถคันนี้หรือเปล่า
รถนี่ยึดได้มาแล้วเนี่ยใช่ไหมใช่ค่ะก็อยู่ที่ว่าถ้าเขาปฏิเสธ
เขาจะใช้ข้ออ้างอะไรแบบไหนยังไงก็เป็นสิทธิ์นะก็เป็นสิทธิ์ของเขา
รอความคืบหน้าจากทางตำรวจนะคะ